ขี่มอเตอร์ไซค์ ลูกก็ซ้อนมา อ่า
แต่ทีนี้ถนนในหมู่บ้านของที่ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่

มันเป็นหลุมมันไม่ค่อยเรียบ

จนกระทั่งไปประสบอุบัติเหตุครับ
ตอนเธอประสบอุบัติเหตุเธอก็เจ็บ
แต่ลูกเธอเนี่ยคุณผู้ชมป่วยพิการทางสมองเลย

เออแล้วก็พัดตกเจ็บไปเลยนะ
ทีนี้เนี่ยสิบปีแล้วไม่ได้รับการแก้ไขครับ

ปรากฏโดนอะไรรู้ไหม นายกอบตฟ้องหมิ่นประมาท อืมทำไมคะ อุ๊ย
ชาวบ้านคนนี้ชื่อว่านางบุญกองแก้วชัยอายุห้าสิบเก้าปี
อยู่ที่หมู่สี่บ้านโคกองอำเภอเมืองนครพนม
เล่าให้ฟังว่าเธอกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยตำบลโพตากเนี่ยนะเดือดร้อน
จากถนนคอนกรีตระยะทางกว่าห้ากิโลเมตร
เส้นสายบ้านหนองบัวโคกุงที่อยู่ในความดูแลของอบตโพตาก
มันเป็นหลุมเป็นบ่อนักข่าวลองดูสิดูด้วยตาตัวเองสิ
เป็นแบบนี้มาสิบปีแล้วไม่มีใครมาดูแลแก้ไขเลย
ตนเคยประสบอุบัติเหตุคือลูกของเธอเนี่ยป่วยพิการทางสมองอยู่แล้วนะ
แล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์เธอตกหลุมลูกเธอก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วย
เธอถ่ายรูปไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เขียนข้อความว่า
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ถนนสายหนองบัวไปโคกกล่องเนี่ย
ว่ามันแสนสบายหรือไปแบบมีคนป่วยกว่าจะถึงโรงพยาบาล
มันคงจะตกรถตายก่อนไหมถึงจะมีหน่วยงานอบตมาทำ
มีนายกที่แสนดีถนนก็จะประมาณนี้แหละจ้า
ปรากฏว่าโพสต์ไปไม่กี่วันหมายสารมามาถึงบ้านเลยคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าเธอโดนนายสมคิดลังกานายกอบตโพตาก ฟ้อง
ฐานความผิดหมินประมาทโดยการโฆษณา
แล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
รู้สึกว่าเสียใจมาก ทำไมนายกต้องทำแบบนี้
ไม่ให้ประชาชนมีปากมีเสียงมั่งด้วยเหรอ
อืม เราทำว่า
เราทำเพราะเราทำเพื่อประชาชน
ทำไงอะแม่บุญกองได้หมายสารแล้วทำยังไง
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าครับ
แล้วแม่บุญกองเนี่ยนั่งคุกเข่าเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย
ขอความเห็นใจต่อหน้าผู้ว่าวัญชัยจันทรครับ
และยืนยันว่าที่โพสต์ไปก็ต้องการสะท้อนปัญหาความเดือดร้อน

ซึ่งท่านผู้ว่าวัญชัยก็รับเรื่องไว้
แล้วก็มอบหมายให้ศูนย์ดำรงธรรมตรวจสอบเรื่องนี้
ยืนยันว่าคือในฐานะเป็นคนกลาง
เดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแหละ
ส่วนนายกอบตโพตากซึ่งถือว่าเป็นคู่กรณี
ที่ฟ้องหมินประมาทแม่บุญกองเนี่ยนะ
นักข่าวพยายามโทรสอบถามพยายามติดต่อไปครับ
แต่ ว่าเจ้าตัว ยังปฏิเสธยังไม่ได้ให้ สัมภาษณ์เป็นไง เป็นไง หรอ
ก็ไม่เป็นไรไทยรัฐทีวีเปิดพื้นที่ให้อยู่แล้ว
รอท่านนายกสมคิดลังกาครับนายกอบตโพตากมาชี้แจงนะครับ